เหตุการณ์นี้ที่ราชบุรีค่ะเดี๋ยวจะให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
หน้าร้านสะดวกซื้อร้านนี้นะคะก็คือจะมีผู้ก่อเหตุเนี่ย
เดินเข้าไปในร้านหลายคนอยู่เหมือนกัน

แล้วเขาก็จะลากพนักงานร้านสะดวกซื้อออกมาหน้าร้าน
พอลากออกมาแล้วเนี่ยค่ะโดนเลยนี่ค่ะ
เตะเข้าหัวเตะเข้าหน้าโดนรุมแบบนี้
ผู้หญิงที่มาด้วยเหมือนเขาพยายามจะห้ามนะคะ
แต่ผู้ชายเสื้อเหลืองไม่หยุดโอ้โห
ลงไปต่อยเขาซ้ำอีกค่ะ นี่เขาฟุบไปแล้วนะฮะ
จนเขาสลบค่ะพี่อุ๋ยทำร้ายเขาจนเนี่ย
จนเขาเนี่ยไม่หยุดไงคะ โอ้โห
คือจนจนเอาจนเขาน็อกอะเอาจนเขานิ่งอะถึงจะยอมหยุด

นักงานร้านสะดวกซื้อถูกลากออกมาหน้าร้านและถูกรุมทำร้ายแบบนี้ค่ะ
พนักงานร้านสะดวกซื้อคนนี้คือน็อกไปเลยเห็นไหมคะ

เขาแจ้งความนะคะสพเมืองราชบุรียืนยันว่าจะเอาผิดกับคนที่ก่อเหตุให้เต็มที่ให้ถึงที่สุด
คำถามคือแล้วสาเหตุมันคืออะไร

เหมือนไม่ยอมหยุดอะนิ่งไปแล้วยังเดินวนมองอะไรแบบเนี้ย
พี่อุ๋ยคุณผู้ชมต้องลองฟังสาเหตุด้วย

นายพัฒมนต์อายุเพิ่งสิบเก้านะ
บอกว่าก่อนที่จะโดนรุมทำร้ายเนี่ย
เขาก็อยู่ในร้านเติมสินค้าอยู่ในร้าน
ผู้ชายคนนึงเป็นลูกค้าเดินมาซื้อน้ำแข็ง
ไม่ใส่หน้ากากอนามัย ก็เลยไปเตือนว่าให้ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะ ครับ
ลูกค้าอ้างว่าไม่มีเงินซื้อหน้ากากอนามัยแล้วหาเรื่องพนักงานเลย
หาเรื่องเลยว่ามึงมีอะไรกับกูไหม โยนน้ำแข็งทิ้งถอดรองเท้า
ผลักอกน้องพนักงานร้านสะดวกซื้อนะคะแล้วต่อยกันในร้านไปรอบหนึ่งนะคะ
คือน้องพนักงานร้านสะดวกซื้อก็ยอมรับว่าก็ต่อยป้องกันตัวไปครั้งหนึ่ง
แล้วไปหลบหลังร้านคือไม่อยากจะมีเรื่อง
หลังจากนั้นมันก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปก็คือไอ้ลูกค้าคนนั้นไปตามพวกมา
ไปเอาพวกมาเพิ่มตอนแรกอยู่คนเดียว
ทีแรกหนึ่งต่อหนึ่ง ใช่ค่ะไปเอาพวกมาเพิ่มค่ะ
ตายแล้วกลับมาลุมทำร้ายอย่างที่เห็นในคลิปภาพ
คือน้องพนักงานร้านสะดวกซื้อที่ถูกทำร้ายบอกว่า
ยกมือไหว้แล้วนะคะ ร้องขอชีวิตแล้วนะคะ ครับ
แต่กลุ่มที่ก่อเหตุไม่ฟังรุมไม่ยั้งยับเยินหัวแตกหน้าบวมช้ำอะค่ะ

เป็นคนโตผมก็ไม่คิดว่าเขาจะทำอะไร ผมก็เลยยกมือไหว้ขอโทษที่แบบเหมือนไปทำน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาเป็นการป้องกันตัว แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะผมนึกว่าเขาจะมาคุยผมก็ไม่คิดว่าเขาจะเข้ามาทำรุมทำร้ายผม ค่ะ
ตั้งแต่ข้างในร้านครับแล้วทีนี้เขาก็
ข้างในเสร็จเขาก็ลากออกมาต่อข้างนอกครับ
อยากให้เขาโดนทางกฎหมายแบบปกติ
นี่นะคะน้องพนักงานร้านสะดวกซื้อนายพัฒมนต์
น้องเขาก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลราชบุรีนะคะ
แล้วก็จะเอาผลตรวจร่างกายไปให้กับทางตำรวจ
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องกับแก๊งที่ก่อเหตุให้ถึงที่สุด
แต่ว่าตอนนี้น้องเขาก็เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยของตัวเอง
เพราะน้องต่างถิ่นไม่ได้เป็นคนราชบุรี
แต่มาทำงานร้านสะดวกซื้อที่ราชบุรี
แล้วไอ้แก๊งนี้มันเป็นเจ้าถิ่น
วัยรุ่นเจ้าถิ่นน้องเขาบอกแบบนี้ค่ะ
แล้วพอไปไปตามเพื่อนมาเนี่ยโอ้โหเก่งจังเลย

แล้วต้นเรื่องคือแค่น้องไปเตือนว่าทำไมไม่ใส่หน้ากากอนามัย

คุณออกไปนอกบ้านนอกเคหาสถานช่วงนี้

เขาเตือนเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรทำตามหน้าที่
แล้วเขาเป็นพนักงานไงใช่ไหมเขาเป็นพนักงานร้านไหน
เวลามีลูกค้าเข้ามามีคนเข้ามาใช้บริการ

เผลอนี่เขาไม่ความจริงเขาไม่ให้เข้าด้วยซ้ำนะฮะ